แต่การให้สัมภาษณ์ก็ยังคงสงวนท่าทีแหละ
เพราะว่าคุณอุตมะสงวนท่าทีทุกครั้งเลย
ตั้งแต่ช่วงของการประกาศนโยบายหาเสียง

จนมาถึงวันนี้ก็ยังคงสงวนท่าทีอยู่
นะครับ นี่คือบรรยากาศเลือกตั้งที่หน่วยที่ห้าแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนานะคะ
เป็นเขตเลือกตั้งที่สี่กรุงเทพมหานคร
สถานที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ใต้อาคารจอดรถโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพรพสุขุมวิท ห้าสิบสาม
ซึ่งตรงนี้เป็นที่ตั้งของหน่วยเลือกตั้งสองหน่วย
ของเขตเลือกตั้งที่สี่แล้วก็มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ก็คือหน่วยที่สี่ สี่ร้อยสิบเก้า คน ส่วนหน่วยที่ห้ามี ห้าร้อยสี่สิบสาม คน
ซึ่งนายอุตมะก็มีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อยู่ในหน่วยเลือกตั้งที่ห้าลำดับที่สองร้อยยี่สิบสองนะคะ
พอหลังจากที่ได้เข้าคูหาแล้วก็หย่อนบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
นายอุตมะก็ได้เชิญชวนคนไทยให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ให้มาก
เพื่อให้ตัดสินใจตัดสินอนาคตของประเทศ
ส่วนของพรรคพลังประชารัฐวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีการไปรวมตัวกันที่ทำการพักช่วงเย็น

ทีนี้นักข่าวก็ถามคุณอุตมะเหมือนกันนะ
คุณอุตมะ เมื่อคืนน่ะนอนหลับไหม หลับดีหรือเปล่า ใช่ค่ะ ครับหลับสบายไหม คุณอุตมะตอบว่า
หลับสบาย ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำถามด้วยนะบอกว่าอ้าวหลับสบายแปลว่าสบายใจใช่ไหม หลับสบายมั่นใจ ผู้สื่อข่าวก็ต่อคำถามอีกนิดนึง

แล้วก็บอกว่าอ๋อผมสบายใจมาตลอดอยู่แล้ว

ก็ยังมีนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
แกนนำพักรวมพลังประชาชาติไทยเนี่ย
เดินทางมาพร้อมกับนายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์

แล้วก็เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพรรค

นายอเนกบอกว่าดีใจที่คนไทยตื่นตัวในการเลือกตั้งมากขึ้น
แล้วก็มีการเชิญชวนให้คนไทยออกมาใช้สิทธิ์

บอกว่าอยากให้คนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากด้วย

นี่คือบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ ห้า
ที่แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนานะคะ